เรื่องคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
มันทำให้สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไทยจัดตั้งรัฐบาล
การโหวตเลือกนายกมันดีหรือไม่ดีอย่างไรฮะ

ก็เป็นความเมตตาของศาลรัฐธรรมนูญ

ที่ได้แผ่ความเมตตาไปยัง คนที่กำลังจัดตั้งรัฐบาล

เพราะว่ายังจัดไม่เรียบร้อย
ดังนั้นเนี่ยเมื่อจัดไม่เรียบร้อยก็เมื่อกรณีจะพิจารณาวินิจฉัย
ขั้นต้นว่าจะรับหรือไม่รับเนี่ย
ซึ่งความจริงเป็นเหตุผลพื้นฐานมาก
แต่ว่าการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่เรียบร้อย
แน่นอนที่สุดนั้นถ้าไม่มีคำ วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เลื่อนไปเนี่ย
ครับ เมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยต้องแถลงว่า รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยประกอบด้วยใครบ้าง

วันนี้ก็ต้องมีการโหวตกัน
ข้อเท็จจริงก็คือว่าการเจรการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาล ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ครบถ้วน
เพราะว่าเสียงมันไม่เพียงพอ จริงอยู่แม้ว่าเกินครึ่งในสภาผู้แทนราษฎร ครับ
จะต้องไปควานหาวุฒิสภาอีกร้อยสิบกว่าเสียงเนี่ย
ซึ่งถ้าไม่มีชื่อของรวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความเป็นมาของสองลุงนั้น
จะไม่มีวุฒิสภาโหวตถึงจำนวนดังกล่าว
จะเจอสภาพเดียวกับกรณีของพิธา ซึ่งจะมีแค่ข่าวว่าจะมีเสียงสนับสนุน ทะลุแปดสิบก่อนโหวตก็ทะลุร้อย

เพราะว่าเพราะว่าวุฒิสภาเนี่ยมาจากการแต่งตั้งจากกระบวนการของสามปอทั้งสิ้น
แล้วก็ร้องขออีกต่างหากว่าอย่ามาเที่ยวโหวตให้นะ

แล้วก็พักที่จะเข้ามาใหม่ก็จะไม่สบายใจ

กับพวกที่อยู่ในซี่ก้าวไกลว่า

แถวบ้านผมเรียกปั่นนะ

เพียงเพียงแต่ว่าการเจรจามันไม่ลงตัว
เรื่องการประกาศไม่จับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ

ถูกต้องแต่ว่าเนื่องจากว่า
ในทางปฏิบัติมันจะได้คะแนนไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกในโลกแห่งความเป็นจริง

เท่ากับว่าเพื่อไทยจะจัดรัฐบาลได้ประมาณสองร้อยหกสิบกว่าเสียง

ต้องการอีกหนึ่งร้อยเก้าเสียง
เพื่อให้ถึงสามเจ็ดห้าให้ได้นายก
ครับแค่แค่ลำพังพรรคประชาธิปัตย์ที่ใครไม่ค่อยพูดถึงกัน
การที่พักเพื่อไทยไปจับมือเนี่ย
ไอ้นี่ยิ่งยิ่งหนักกับแนวร่วมมวลชน
นี่ครับนี่ยังไม่ถึงพรรคของสองลุงนะ อ่า
แต่ว่าทันทีนะครับที่แถลงเนี่ยสมมุติว่าเมื่อวานเนี่ยเกิดไม่เลื่อนแล้วก็แถลงเนี่ย
มันก็จะเริ่มเซ แล้วพอโหวตจริงเนี่ยคว่ำด้วย
เห็นว่ามันทั้งเจ็บทั้งสมน้ำหน้าครบเครื่องเลย
แล้วเมื่อวานเรื่องของคุณชูวิทย์แถลงกรณีคุณเศรษฐาก็ไป ครับ
ดังนั้นผมเองก็เห็นว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านให้ความเมตตาเลื่อนเมื่อวานนี้
มันก็เลื่อนต่อกันไปเรื่อยๆทั้งที่ไม่เกี่ยวกระบวนการกลับบ้านก็เลื่อนต่อ

เพราะไม่เป็นเป็นเทศกาลคุณบุญเลื่อน
เพราะไม่อย่างนั้นวันนี้โหวตนายกเนี่ย
ก็คว่ำ ไม่ผ่านแน่นอนไม่ผ่านแน่ ไม่ผ่านแน่ๆ คุณเศรษฐาไม่ผ่านแน่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ